คุณผู้ชมค่ะเล็กแต่ว่าเล็กแต่ว่านี่ไข่พลัดไล่
นายนพัฒน์นายนพัฒน์กลับมาตอบครั้งแรกเลย
เกี่ยวกับปมคุณแม่เขาแม่มูพิมปากกา
มีปัญหาได้มากับน้องใบ เฟิร์น พันนั่น แปลแปลสิแปลสิ
แหละคุณผู้ชมนะบางช่วงบางตอนเข้ามาเปิดใจกันแล้ว
บางช่วงบางตอนเปิดใจแล้วไปฟังค่ะ
แม่ผมเก่งมากครับทำงานเพื่อผมมาตลอดเลยครับแล้วก็
มาถึงตอนนี้ด้วยอายุเขาที่เพิ่มมากขึ้นด้วยนะครับ
ได้รับความเป็นห่วงเยอะมากเลยคือขอบคุณมาก
แล้วก็ถ้าผมให้ผมพูดอะไรไปเนี่ยสุดท้ายมันก็เป็นเรื่องที่ผมรู้สึกว่า
มันก็ทำร้ายแม่แล้วก็ทำร้ายตัวผมเองมันก็ไม่เป็นผลดีกับตัวผมครับ
แต่ว่าทุกอย่างเราก็อยู่ในความเข้าใจแล้วก็ความรัก
แล้วก็ตอนนี้ก็อยู่ในความดูแลของคุณหมอเรียบร้อย
คุณผู้ชมค่ะประเด็นแรกเคลียร์เรื่องของเสียงน้องนายก่อนนะเดี๋ยวจะบอกว่า
หลายคนแสดงความเห็นว่าเอ๊ะทำไมน้องนายดูไม่มั่นใจที่จะตอบ
ดูพูดเบามีอะไรในใจหรือเปล่าพูดไม่หมดหรือเปล่าสบายใจก่อน
น้องนายบอกว่าตัวเองมีอาการทอมซินอักเสบอาจจะพูดได้ไม่เต็มเสียง
ไม่ใช่ว่าเออไม่อยากจะตอบคำถามพี่นักข่าวนะพร้อมจะตอบทุกข้อสงสัย
เท่าที่ตัวเองสามารถจะให้ข้อมูลได้ค่ะเริ่มเรื่องแรกก่อนเลยเรื่องที่คุณแม่หมูเนี่ย
บล็อกไอจีแม่หมูโพสต์ไอจีก่อนหน้านี้เนี่ยโพสต์รายยาวอะไรต่างๆน้องนายบอกว่า
พี่ผมรู้พร้อมกับพี่ทุกคนเลยรู้พร้อมกับชาวเน็ตทุกคนปัญหาที่เกิดขึ้นตอนนี้
น้องนายบอกว่าเป็นเรื่องเล็กน้อยเองมีมานานแล้วค่ะซึ่งเกิดจากเรื่องงานเป็นหลักแหละ
กับคนรอบข้างทั่วไปก็ยังดีเหมือนเดิมด้วยเพราะฉะนั้นขอปัดตกเลยละกัน
เรื่องที่บอกว่าตั้งแต่มีใบเฟิร์นเข้ามาแล้วห่างแม่เรื่องนี้ไม่จริง
ฟังน้องนายนภัสยืนยันอีกสักครั้งค่ะ